เด็กผู้หญิงอายุแค่สิบเอ็ดขวบนะคะคือคุณแม่ของน้อง
โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่าช่วงสามทุ่มกว่าสามเมษายนที่ผ่านมา
กราเซียกลับมาบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกเจ้าแมวที่เลี้ยงเอาไว้ในบ้าน
แมวเอาไว้ห้าตัวนะคะอ่าแต่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ชื่อว่าเจ้าโฮจุ่น หาไม่เจออยู่ไหนก็ไม่รู้น้องก็เดินตามหา หายไปเหรอ
แต่สิ่งที่น้องเจอสิ่งที่น้องเห็นคือเจองูตัวเบอร์เรอเลยแล้วท้องงูมันใหญ่มาก
คงจะกินแมวของน้องเข้าไป เนี่ยค่ะดูงูสิคะดูท้องงูสิคะ คือแมวตัวนี้ที่หาย
คือแม่เป็นคนโพสต์แม่บอกว่าแม่ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกสิ่งที่แม่ทำได้คือกอดลูกอะ
เลยแล้วลูกสาวก็นั่งร้องไห้อะให้กู้ภัยมาจับงูแล้วตอนกู้ภัยมาจับงูลูกสาวแม่ถึงขั้นบอกว่า
ผ่าท้องงูแล้วเอาเจ้าโฮจุนออกมาได้ไหมอะ นี่นะคะไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปจับงูตัวนี้นะคะ

ตอนจังหวะที่จับคือแม่ก็บอกว่าก็กอดลูกสาวเอาไว้

ลูกบอกว่าผ่าท้องงูเอาแมวหนูออกมาได้ไหม

งูก่อนที่มันจะกินสัตว์เข้าไป

มันถึงค่อยแบบขย่อนขย่อนเข้าไปอะ
นี่คือเจ้าแมวโฮจุนนะคะ ครับ
แล้วก็คุณแม่โพสต์ภาพลูกสาวนั่งร้องไห้
แล้วก็มองชุดของเจ้าโฮจุน
คือแม่สามีเพิ่งส่งมาให้ ครับ
มองชุดเพราะว่าคิดถึงเจ้าแมวโฮจุนนี่ค่ะ

คนเห็นโพสต์นี้เนี่ยไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
บางคนก็บอกว่าที่บ้านมีแมวเพิ่งคลอดนะ
อยากได้ไหมให้ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่าย
ทางครอบครัวก็ขอบคุณนะคะ
น้องกราเซียเห็นก็ร้องไห้เพราะซึ้งใจกับทุกข้อความที่ส่งไปให้กำลังใจน้องนะคะ

มันน่ารักมากดิฉันก็ธาตุแมวเลี้ยงแมวรักอะ
นี่เห็นไหมเหมือนตุ๊กตาเลย

ทีมข่าวของเราก็เลยไปเจอกับน้องกราเซียค่ะ
เด็กหญิงดลันดา นาตยวาทินน้องอายุสิบเอ็ดนะคะ
น้องบอกว่าน้องเลี้ยงแมวเอาไว้ห้าตัว

โฮจุนที่ถูกงูกินเนี่ยนะเป็นเพศผู้อายุสามปี
แล้วก็มีเจ้าฮารุเพศเมียอายุสามปีเหมือนกัน
เป็นพี่น้องกับเจ้าโฮจุนน่ะนะคะ
คิมบ้าเพศเมียอายุหนึ่งปี

ส่วนอีกสองตัวคือเจ้าบียอร์กเพศเมียอายุสี่ปี
และกิโก้เพศผู้อายุห้าปี
ตัวนี้เลี้ยงแบบปล่อยนะคะครับ
น้องกราเซียเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
มาถึงบ้านก็เรียกหาแมวเลย
เรียกหาแมวในบ้านมีอยู่สามใช่ไหมคะ
ในบ้านเจอแค่สองคือเจอเจ้าฮารุกับเจ้าคิมบ้า
แล้วเจ้าโฮจุนอยู่ไหนก็ไม่รู้ก็เลยเดินไปดูที่ครัวหลังบ้าน
เพราะว่าเจ้าโฮจุนชอบไปนอนในครัวแต่สิ่งที่น้องกราเซียเห็นก็คือ
น้องต้องกรี๊ดเสียงดังเลยอะเจองูตัวใหญ่มาก แล้วก็ท้องงูคือใหญ่มาก
ก็เลยเชื่อว่าคงกินกลืนเจ้าโฮจุนไปแล้วอะ น้องก็ตกใจรีบวิ่งไปบอกพ่อแม่ร้องไห้
สงสารแมว พ่อโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับงู
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปล่ะค่ะน้องกราเซียด้วยความเป็นเด็กนะ
ก็ถามเจ้าหน้าที่นะว่าจะช่วยแมวหนูได้ไหมผ่าท้องงูแล้วช่วยแมวออกมาได้ไหม
น้องก็ไม่รู้ว่าแมวมันตายไปแล้วอะนะ แต่เจ้าหน้าที่บอกไม่ทันแล้วอะ
แมวมันเข้าไปในท้องงูแบบนี้มันตายแล้วนะคะแต่น้องกราเซียบอกว่าตอนนี้ ก็เริ่มแบบรู้สึกดีขึ้นแหละ
ก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ปกติมันก็จะนอนอยู่ตรงชั้นแต่ว่าหนูก็เอะใจแล้วก็ลองมองไปรอบๆก็เจองูแล้วค่ะ

รู้เลยใช่ไหมว่าโฮจุนโดนเขมือบเข้าไปแล้ว

ผูกพันมากค่ะ ก็ เล่นด้วยกันตลอดไหมครับ
เล่นด้วยกันตลอดเลยค่ะ ตอนแรกก็คิด ตอนแรกก็ตกใจค่ะ แล้วก็คิดว่าอาจจะลอก
แล้วก็ลองถามกู้ภัยดูค่ะกู้ภัยก็ไม่รอดแล้วค่ะ
พวกพี่มีน้ำใจมากเลยค่ะก็
ขอบคุณน้ำใจมากๆเลยค่ะ แต่หนูยังมีน้องแมวอีกหลายตัว อืมใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กลัวไหมกลัวว่าจะโดนเขมือบไปอีกไหม กลัวอยู่ค่ะ
นี่นะคะด้วยความเป็นเด็กน้องก็ไม่รู้อะเนอะนึกว่าพอแมวถูกงูกลืนเข้าไป
น่าจะแบบยังพอจะมีทางช่วยผ่าท้องออกมาอะไรแบบเนี้ย ส่วนคุณพ่อของน้องกราเซียค่ะ ครับ
คุณพ่อโชนนะคะอายุสามสิบสี่นะคะคุณพ่อบอกว่าคือครอบครัวรักแมว
กับแม่ก็เลี้ยงแมวมาตั้งแต่เด็กเด็กพอมีลูกสาวคือน้องกราเซียเนี่ย
ลูกสาวก็ชอบแมวเหมือนกันเจ้าโฮจุนกับฮารุเนี่ยค่ะ
แมวถูกทิ้งค่ะครอบครัวไปเจอแล้วเก็บมาเลี้ยง
ก็คือไปเจอตอนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือเปิดประตูรถลงไปเนี่ย
แมวสองตัวนี้มันวิ่งมาหาเลยอะไม่มีท่าทีจะกลัวคนเลยนะคะ
ก็เลยเก็บมาเลี้ยงถึงขั้นลงทุนขับรถกลับบ้านกรุงเทพเลยนะ
ครับคือไปเที่ยวเขาใหญ่เจอแมวปุ๊บรับมาเลี้ยงขับกลับบ้านเลย
ไม่เที่ยวแล้ว กลับบ้าน อืม ไม่เที่ยวแล้ว กลับบ้านเลย
แล้วเลี้ยงมาเนี่ยโอ้โหรักมากผูกพันมากดูแลอย่างดี
ไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้ออกนอกบ้านด้วยสุดท้ายกลายเป็นว่าอ้าว
โดนงูเป็นงูเหลือมเลื้อยเข้ามาในบ้านมากินมันถึงในบ้านอะ
ก็เลยคาดว่างูมันน่าจะมาจากช่องหลังคานะคะหลังบ้านเป็นป่ารกร้างด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีงูเหลือมเข้ามากินแมวไปแล้วตัวหนึ่งนะ
เป็นแมวเพศเมียอายุสองปีนะคะ ชื่อเจ้าปุชชินี่ ครับ
ก็เลยคาดว่าสงสัยงูตัวเดียวกันเหมือนมันรู้ว่าบ้านหลังนี้มีแมวมีอะไร
โอ้โหเคยมากินแมวไปแล้วตัวหนึ่งอืม
คือตอนนั้นน่ะพองูมันเข้ามากินแมวไปแล้วตัวนึงเนี่ยนะ
ตัวคุณพ่อก็บอกว่าก็ดูแลแมวที่เหลืออย่างดีที่สุดนะครับ
กะว่าจะไม่ให้งูมันเข้ามาในบ้านอีกแล้วแต่สุดท้ายมันก็มาเกิดเรื่องจนได้
ส่วนคนที่เห็นเฟซบุ๊คที่โพสต์เอาไว้อะนะคะแล้วหวังดีจะมอบแมวให้เนี่ยนะ
คุณพ่อบอกว่าก็ยินดีนะคะถ้าจะมอบให้แมวที่บ้านก็จะได้มีเพื่อนเล่นนะคะ
ตอนนี้ที่บ้านก็เลยเหลือแค่สี่ตัว
แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นแมวที่เก็บมาหมดเลยนะไม่มีการแบบไปซื้อมาเลย
เก็บมาเลี้ยงคนนั้นทิ้งคนนี้ทิ้งไปเก็บมาเลี้ยง
แล้วก็ บางตัวก็อยู่กับเรายาวจนถึงทุกวันนี้
บางตัวก็เลี้ยงได้แป๊บนึงก็เหมือนกับเก็บมาแล้วเขาก็เป็นโรคเป็นอะไรอย่างนี้
รักษาไม่ทัน ครับผม
ก็เห็นบอกว่าน้องผูกพันมากเลย
ใช่ ผูกพันมาก
สารลูกไหมครับวันนั้นพอมารู้มาเห็น
สงสารมาก น้องร้องไห้หนักมากหนักจริง

หลังจากครั้งแรกที่มันเลื้อยเข้ามาเข้ามาทางนี้แหละ
เราก็เอาโฟมเอาอะไรไปเหมือนกับไปอุดรูไปอุดให้เรียบร้อยเสร็จปั๊บ

แต่ว่าก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะนะ

ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหลักหกนะคะ
นายยงยุทธ์สุธบุตรนายประกอบบัวพิบาลนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าได้รับแจ้งตอนประมาณสี่ทุ่ม

ใช่พอไปถึงน้องกราเซียนั่งร้องไห้ใหญ่เลย

ใช่บอกสงสารน้องมากอะคนรักสัตว์นะนะมาเจอกับอะไรแบบนี้นะคะ ครับ
งูตัวนี้ยาวประมาณสองเมตรครึ่งนะคะ
น้ำหนักรวม รวมแมวที่กินเข้าไป
น้ำหนักรวมรวมแมวที่กินเข้าไปด้วยเนี่ยสามสิบกิโล

ก็จับไปที่ไปไว้ที่เทศบาลตะมนต์หลักหกอะค่ะ
รอให้เจ้าหน้าที่สถานสวภาสภากาชาติไทย
นำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วพี่กู้ภัยก็ฝากให้กำลังใจน้องกราเซียนะคะ
รู้สึกว่าเจ้าของแมวนะเป็นน้องผู้หญิง

คือเขามีความคงจะมีความผูกพันกับตัวนี้มาก
แล้วก็ ได้สอบถามเบื้องต้นว่า
งูตัวนี้ได้น่าจะเป็นงูตัวเดียวกันเข้ามากินตัวที่สองแล้ว
ซึ่งน้องพูดไปน้องก็น้ำตาคอไป
นะครับทางเจ้าหน้าที่เราก็บอกแสดงความเสียใจ
เพราะเราจับงูแล้วก็คงจะไม่มี แมวถูกงูกินอีกแล้ว

โดยสัญชาตญาณจากที่ประสบการณ์ที่ ที่ได้จับมานะครับส่วนใหญ่
และงูที่เข้ามากินครั้งแรก
จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามถ้าเราไม่จับไป
นี่ไงเหมือนกู้ภัยบอกงูมันเคยมากินแมวแล้วครั้งหนึ่งมันก็จำได้
แล้วมันก็มาเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยอืมเจ้าหน้าที่บอกว่าพื้นที่ตรงนี้งูเยอะค่ะ
ชาวบ้านแจ้งให้ไปจับงูแทบทุกวันค่ะ แทบทุกวันส่วนใหญ่เป็นงูเหลือมค่ะ ครับ
ใหญ่สุดนะที่เคยไปจับมานะยาวสี่เมตร
แล้วก็ยังมีงูสิงงูเขียวหางไหม้

งูเห่าเนี่ยโอ้โหกู้ภัยบอกว่าบางตัวเนี่ยนะ

นี่หลังบ้านมันเป็นแบบนี้สภาพมันเป็นแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยแหม่มันก็

ก็เลยบอกว่าคือกู้ภัยเองเขาผ่านการฝึกเรื่องของการจับงูจับสัตว์เลื้อยคลาน
แล้วอุปกรณ์เขาพร้อมนะอืมก็กู้ภัยเขาก็บอกว่าเขาก็พร้อมช่วยเหลือ
ถ้าเกิดบ้านไหนเจอสัตว์มีพิษเจองูแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่พอพื้นที่มันรกร้างแบบนี้มันก็น่าเป็นห่วงเนาะด้านหลังบ้านอะ
เหมือนที่คุณปียชาติไปดูอะใช่ไหมมันก็เลื้อยเข้ามาได้หมดอะใช่ไหมฮะ ใช่
ยชาติกลับมาแล้วใช่ไหม กลับมาแล้วค่ะ ไม่ได้โดนอะไรค่ะ